ทีนี้ยอมรับกันไหมคะว่าแต่ละคนมีความอดทนอดกลั้นไม่เท่ากัน

ใครที่มีความอดทนอดกลั้นสูงลองมาดูข่าวนี้คลิปนี้หน่อย
ว่าถ้าเป็นท่านเนี่ยท่านจะทนได้ไหม
แต่ผู้ชายที่ถ่ายคลิปมาร้องเรียนกับชาวเน็ต

เขาทนไม่ได้จริงเป็นคลิปอะไร

พี่เบิร์ตถ้าเสียงนี้เสียงตัดเหล็กเนี่ยไปอยู่บ้านพี่แบบนี้พี่
ลากยาวทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้พี่ทนไหวไหม
ถ้าทั้งวันทั้งคืนอย่างที่ปุ้ยบอก ไหวเหมือนกันนะ ไม่ไหวอะ

แก้วหู แล้วสิ่งที่ทำให้ดิฉันอ่านแล้วอือหือถ้าเป็นเพื่อนบ้านนี้ดิฉันโอ้โหสะบัดหน้าเลยนะคะ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเดินไปถามเพื่อนบ้านว่าจะทำอีกนานไหม อ่า
ก๊อฟพี่เบิร์ตรู้ไหมว่าเขาตอบว่ายังไง

เดี๋ยวอีกสองชั่วโมงเลิกแล้ว

จนกว่าจะเสร็จก็ไม่รู้ไงว่านานแค่ไหน
อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไงถ้าคำตอบว่าอีกสองชั่วโมงเลิกอย่างน้อยมีลิมิตรู้ว่า

อีกสองชั่วโมงรู้ว่ามันจะจบอีกสองชั่วโมง

แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จอะโหฟังแล้วแบบ
นอกจากปวดหูและปวดใจด้วยนะฟังแบบนี้เราเป็นเพื่อนบ้านนะคะ
แล้วที่แย่ไปกว่านั้นยังไม่จบมีอีกแย่ไปกว่านั้นคือ
พอเจียเสร็จกลับไม่มีการเก็บกวาด
บางทีเศษกระจกเศษเหล็กเศษอลูมิเนียมกระเด็นไปทั่วบริเวณ
เจ้าของคลิปเขาหวั่นว่าคนในบ้านที่เดินออกมานอกบ้าน
เหยียบจนได้รับบาดแผลบาดเจ็บหรือเปล่า
ตัวเขาเนี่ยอยากจะย้ายบ้านหนีใจจะขาดแล้วเอ้ยนะคะ
แต่ก็ย้ายไม่ได้เพราะไม่มีเงินไปซื้อบ้านใหม่
มันก็เรื่องใหญ่นะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ไหมคะเขาไม่มีเงินไปซื้อบ้านใหม่ก็เลยย้ายไม่ได้
แล้วไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วก็เลยนำคลิปนี้เนี่ย
โพสต์ร้องเรียนในเฟซบุ๊กแล้วเพจเนี่ยอยากดังเดี๋ยวจัดให้
ขอบคุณมากนะคะที่เห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ความเห็นชาวเน็ตส่วนใหญ่แนะนำให้เจ้าของคลิปไปร้องเรียน
กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือกรมควบคุมมลพิษ
ซึ่งจะดูแลเรื่องนี้โดยตรงให้มาตรวจสอบต่อไปนะ
อย่างนี้ร้องเรียนได้นะ ใช่ไหมคะ